คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงเขาโพสต์คลิปเอาไว้
เขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องร้องเรียนถึงพบตร.
เพราะว่ามีตำรวจมาแย่งแฟนเขา
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเขาด้วย

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของโพสต์มาให้
โพสต์ภาพเลยว่าเขาถูกทำร้ายเป็นแผลอะไรตรงไหนบ้าง โอ้โห
ทีมข่าวไปคุยกับคนโพสต์เขาชื่อว่านายบุญโชค
เลิศเสมอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ช่วงห้าโมงเย็น
เขาจะไปหาตำรวจนายหนึ่งยศร้อยตำรวจโท
จะไปเคลียร์ที่ตำรวจนายนี้มายุ่งกับภรรยาเขาในเชิงชู้สาว
ตำรวจนายนี้อยู่สอนอแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แต่กลับถูกตำรวจนายเนี้ยคว่างขวดใส่เอาปืนจ่อหัว
เอาด้ามปืนตีไทยทอยแล้วให้เพื่อนตำรวจอีกสี่คน
มาช่วยกันจับใส่กุญแจมือแล้วซ้อมซ้อมตั้งแต่
บันไดบนสอนอไปจนถึงด้านบนซ้อมไปตลอดทาง
หน้าเตะซี่โครงซ้อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
ถึงจะปล่อยตัว วันถัดมายี่สิบห้ากุมภาพันธ์เลยไปแจ้งความ
ที่สอนอเดิมแต่ร้อยเวรบอกว่า รอก่อนก็แล้วกัน
วันต่อมาไปแจ้งความอีกรอบนึง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้นายบุญโชคบอกว่า
ส่วนตัวรู้จักตำรวจนายนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
แต่หลังจากพาภรรยาไปรู้จักกับตำรวจนายเนี้ยกลายเป็นว่า
ตำรวจนายเนี้ยมายุ่งกับภรรยาเขา แล้วก็เหมือนกับแบบ
จะให้ภรรยากับเขาอะหย่ากันแยกกันอยู่นะครับ
ตัวนายบุญโชคก็บอกว่าก็ถามภรรยาตรงตรงนะ ภรรยาก็บอกว่าไม่มีอะไร
แต่เท่าที่สังเกตดูมันดูเหมือนมีอะไรอะถามมากเข้า
ตำรวจนายนี้เคยให้วัยรุ่นมาทำร้ายร่างกายเขาด้วย เขาก็เลยไปแจ้งความนะคะอย่างที่บอก
แต่พอแจ้งความไปปุ๊บตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ยังไม่เห็นมีการเรียกไปสอบสวนหรืออะไรเลยอะค่ะ
ก็มีแต่นัดให้ไปเจอกับตำรวจคู่กรณีแต่นายบุญโชคบอกว่าใครจะไปกล้าเจ
เพราะคราวที่แล้วไปเจอก็โดนซ้อมเป็นครึ่งข้อนชั่วโมงครับนี่ค่ะ
ส่วนภรรยาก็เคยถามนะว่าเออไปยุ่งกับตำรวจนายนี้ทำไม
ภรรยาตอบว่าก็เขามาชอบเองจะให้ทำยังไง

ไม่เคยมีอะไรกันแต่ทำไมแบบ
หลายอย่างมันทำให้ดูแบบว่าเขาเกินเลยกัน

เพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาให้ผมไปหย่า

เขาก็ได้มีการแบบขู่ทำร้ายร่างกายผมอะไรผมอย่างนี้ครับ
เขาเคยให้วัยรุ่นมาทำร้ายผมด้วยครับ
วันนั้นผมขี่รถไปที่สอนอมินบุรี

แล้วเขาก็วิ่งมาเอาปืนเจาะหัวผม
เสร็จแล้วเขาก็ชักชักปืนแล้วก็ใช้ด้ามปืนตีท้ายทอยผม
เขาก็ซ้อมผมตั้งแต่ทางขึ้นกระดายไป
เขาไม่ฟังเขาเตะผมอย่างเดียวแล้ว
เตะกระดายชั้นกลางแล้วก็ขึ้นไปถึงชั้นบนอีก
เขาก็เตะซ้อมผมใหญ่เลยครับ
นี่นะคะเขาก็บอกว่าเขามีหลักฐาน
บาดแผลต่างที่เขาโชว์เอาไว้ในคลิปอะค่ะ โอ้โห
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องฟังความทางฝั่งตำรวจดูบ้าง

ก็ติดต่อไปที่หน่วยงานต้นสังกัดของนายตำรวจคู่กรณีนะคะ

ผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจนายนั้นเนี่ยบอกว่ารู้เรื่องแล้ว
แต่ เรื่องมันไม่ได้เป็นตามคลิป เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่นายบุญโชคบอกมันไม่จริงนี่ คุยกับนายตำรวจที่ถูกพาดพิง
แล้วก็ให้แจ้งความเอาไว้ก่อนเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วย
ผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจคู่กรณีเขาบอกแบบนี้นะ

เบื้องต้นเนี่ยรู้แค่ว่ามันมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยา

ภรรยาไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพัก

ส่วนเรื่องที่บอกว่าถูกตำรวจซ้อมน่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิด
อันนี้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้บอก
แต่ก็ต้องเคลียร์กว่านี้เราได้ข้อมูลมาแค่นี้นะในเบื้องต้น
ที่ตำรวจบอกก็คือนายคนนี้ทะเลาะกับเมีย
แล้วเมียไปแจ้งความเพราะว่าเมียถูกทำร้าย
เมียก็เลยเจอกับร้อยเวร ก็นายคนนี้ก็เลยเหมือน อืม
ก็บอกว่าร้อยเวรก็เลยมาคงมาคุยกับเมียอย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่รู้อะ ก็บางทีตำรวจก็ต้องเนี่ยฮะ ตำรวจต้องชี้แจงให้ละเอียดด้วยนะจริงๆเราจะได้แบบเออฟังความสองฝั่งแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ย

จะเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยใช่ไหม

ถ้าคุณมีปัญหากับภรรยาจริงแล้วภรรยาไปแจ้งความจริง
แล้วก็ไปหาว่าตำรวจมาจีบภรรยาคุณอย่างนี้